คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะสำหรับที่จังหวัดนครพนมที่มีทหารชุดปรับปรามยาเสพติด
อุ้มสองพี่น้องมาจากกระท่อมไปรุมซ้อม
เนื่องจากเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาคดียาเสพติด
คนพี่โดนซ้อมจนตายคนน้องโดนซ้อมจนเจ็บสาหัสพ่อ
แม่ไปแจ้งความไปเอาเรื่องมีทหารมาไกลเกลี่ย
ล่าสุดเรื่องถึงผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะว่าจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ฝั่งครอบครัวของคนที่ถูกซ้อมเนี่ยเขานำศพของลูกชายคนโตมาบำเพ็ญกุศลแล้ว
แต่จะยังไม่ชาปนกิจรอให้ทหารมาขอขมาก่อน
ลูกเขาจะได้ตายตาหลับซึ่งล่าสุดจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ
พบว่ามีทหารเกี่ยวข้องทั้งหมด สิบเอ็ด นายด้วยกันนะคะ
โดยความคืบหน้าในคดีนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกศรีนครในวัด
ผู้กำกับการสพธาตุพนมมอบหมายให้ทีมพนักงานสอบสวน
เร่งสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
พบว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเกี่ยวข้องในฐานปฏิบัติการจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด นายด้วยกันค่ะ
เป็นชั้นสัญญาบัตรหนึ่งนายชั้นประทวนหกนายแล้วก็พลทหารเกณฑ์สี่นายนะคะ
ตอนนี้เตรียมแจ้งข้อหาเบื้องต้นสองข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนข้อหาอื่นยังคงต้องพิจารณาตามพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องรอผลการรับรองการชนะสูตรศพจากแพทย์แล้วก็ผลการตรวจร่างกายผู้บาดเจ็บ
ก่อนที่จะประสานหน่วยงานต้นสังกัดให้นำผู้กระทำผิดมารับทราบข้อหาตามขั้นตอนนะคะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ยนำศพนายยุทธนาที่เป็นลูกชายคนโตที่ถูกซ้อมจนตายเนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลอุ่มเม่าที่อำเภอธาตุพนมแล้ว
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะรอให้กลุ่มทหารที่กระทำการแบบนี้กับลูกเขาเนี่ยมาขอคำมาศพอยู่